คุณผู้ชมครับข่าวแรกในวันนี้เรายังคงเกาะติดภารกิจ
ในการค้นหากำลังพลที่ศูนย์หาย
เป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย

แต่ว่าเมื่อวานได้มีการพบร่างของผู้เสียชีวิต

ซึ่งลอยขึ้นมาใกล้กับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงไป
แต่ว่าตอนนี้กำลังนำร่างนี้ไป

เพื่อยืนยันว่าใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่
และเป็นกำลังพลคนไหนคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้ตัวเลขก็ยังคงยืนยันอยู่ที่ยี่สิบสามนายที่เป็นผู้สูญหายอยู่
แล้วเป็นลูกเรือหรือไม่อย่างไรนะครับ

ออกสำรวจพื้นที่จุดที่เรือจม

ก็มีการนำร่างเนี่ยกู้ขึ้นมานะฮะแล้ว
ก็นำร่างขึ้นมาบนบกเอาไปไว้ที่มูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมที่บางสะพานประจวบ
รอในการที่จะนำไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่อไปตามขั้นตอนก่อนที่จะบอกว่าเป็นใคร
ทีนี้ในวันนี้เนี่ยก็จะมีการนำร่างนี้ไปส่งที่นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งจะดูความสมบูรณ์ของสภาพศพก่อน
ถ้าเกิดไม่สามารถตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลได้ตามสภาพศพที่พบณตอนนี้
จะมีการเอา ดี เอ็น เอ ของญาตินะฮะของกำลังพลที่สูญหายมาเปรียบเทียบกันว่า
ร่างนี้ไปตรงกันกับใครหรือไม่
อันนี้เป็นความคืบหน้าอัปเดตล่าสุด
ตั้งแต่เมื่อวานตอนทุ่มหนึ่งจนถึงตอนนี้เจ็ดนาฬิกาสองนาที
ขณะที่ภารกิจในการค้นหายังคงเดินหน้าต่อไป
พลเรือตรีธาดาวุฒิทัศน์พิทักกุลนะครับผู้บัญชาการกองเรือทุ่นระเบิดบอกว่า
การสำรวจเรือหลวงสุโขทัยคุณผู้ชมคือมันทำได้ยากเหมือนกันนะ
ทำไมมันถึงไม่ง่ายตามที่หลายคนเขาตั้งข้อสังเกตเพราะอะไร
คลื่นใต้น้ำมันแรงคลื่นบนน้ำที่ว่าแรงแล้วคลื่นใต้น้ำมันก็แรงยิ่งกว่า
ประกอบกับวิสัยทัศน์ในการมองเห็นใต้น้ำของนักประดาน้ำเองเนี่ย
เขามองได้เพียงห้าสิบเซนข้างหน้าเขาเท่านั้น
แล้วความลึกเนี่ยสี่สิบเมตร
ทำให้นักประดาน้ำสามารถดำได้แค่ครั้งหนึ่งสิบห้านาทีนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ถูกต้องแล้วการเข้าไปค้นหาตามห้องต่างของเรือหลวงสุโขทัย
ที่มันอับปางอยู่ใต้ทะเลเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะอะไรเป็นเรือรบมันมียุทธโปรกรณ์ของทางทหารจำนวนมากเนอะ
ที่มันแบบลอยขวางอยู่ตามทางต่างการดำน้ำสำรวจเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับ
เรือเองมันต้องไม่ปลิวตามกระแสน้ำเพราะถ้าเกิดว่ามันปลิวไปปลิวมา
คนที่ดำน้ำเข้าไปมันจะเกิดอันตรายเพราะมันเดี๋ยวจะกระแทกถังออกซิเจน
เดี๋ยวมันจะหลุดออกมาได้อะไรแบบนี้นะครับทีนี้การค้นหาผู้สูญหายตอนเนี้ย
เขาใช้การกระจายกำลังครับนะฮะทั้งเรือหลวงตากศิลปเรือหลวงนเรสวน
เรือหลวงกระบุรีเรือหลวงนราธิวาสและเรือลาดตะเวนนะฮะอีกสองลำมาช่วย
รวมทั้งทางอากาศก็ใช้อากาศยานโดรนเอ่ยอะไรเอ่ยเพื่อเป็นการเพิ่มการค้นหาวัตถุต่าง
หรือว่าคนที่ลอยน้ำอยู่นะฮะในส่วนของชายฝั่งเองก็ระดมภาคประชาชนต่าง
ค้นหาตามชายฝั่งว่าจะมีอะไรลอยไปติดตามชายหาดหรือเปล่า
ตั้งแต่อำเภอบางสะพานประจวบไปถึงชุมพรไปจนถึงสุมราชธานี
เพราะวันก่อนก็มีอุปกรณ์บางอย่างไปเกยตื้นอยู่ชุมพรเหมือนกันนะฮะเราคาดหวังทุกอย่างดำเนินไป
ยังมีความหวังว่าเราจะพบกำลังพลที่ศูนย์หายทั้งหมดที่เหลือ
ตอนนี้ยังคงตัวเลขเอาไว้ที่ยี่สิบสามนายแล้วกันนะครับ
ส่งกำลังใจให้ทั้งครอบครัวรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่สูญหาย
ถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำการค้นหาด้วย นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ ใช่ครับ